มาดูเรื่องราวที่ทำให้หัวใจของเราพองโตกันหน่อยกับเพื่อนมนุษย์ที่ช่วยเหลือกัน
คุณลุงคนนึงนะฮะทำงานอยู่ปลาจีนแล้วก็ออกจากงานมาต้องการจะกลับบ้านที่โคราช
แต่เงินในกระเป๋าเหลืออยู่เพียงสิบบาทเท่านั้น สิบบาท

เดินเท้าจากปลาจีนจะไปให้ถึงบ้านที่โคราชแต่ยังไปไม่ถึงมีคนไปเจอก่อน
ระหว่างทางไปขอข้าวคลุกน้ำปลาชาวบ้านกิน
แล้วระหว่างทางก็จะเก็บผักมากินกับข้าวและน้ำปลา
แล้วคนเขาไปเจอคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศนี้ครับ

เงินร้อยหนึ่งที่ให้ไปนี่โอ้โหคงจะเก็บเอาไว้ได้กินหลายวันสำหรับพี่คนนี้นะ
นะครับเป็นคลิปที่คุณพาณิชย์นะฮะเขาก็เป็นทั้งหนุ่มโรงงาน
แล้วก็ทำงานเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
ประจำจุดบ้านโคกอุดมที่กบินบุรีปราจีนบุรีครับ
เขาไปเห็นผู้ชายคนนี้ก็เลยสำรวจอยู่พักนึงขับรถตามอยู่พักหนึ่ง
ตัดสินใจลงไปคุยกันแล้วก็ถ่ายคลิปเดินอยู่ริมถนนสายสามศูนย์สี่มุ่งหน้าไปยัง
จังหวัดนครราชศรีมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเมื่อวานนะครับนะฮะ
คือผู้ชายในภาพเนี่ยทำงานสวนลำไยที่จันทบุรี
แล้วเหมือนกับว่าเจ้านายใหม่เขารับคนงานใหม่เข้ามาไอ้เจ้าเจ้านายเขาเนี่ยรับคนงานใหม่เข้ามา
แล้วเหมือนเขาทำงานกับคนงานใหม่ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน
แล้วก็ขึ้นรถโดยสารจากจันทบุรีมาลงที่กะบินก่อน
แล้วจะไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมาแต่เงินมันพอแค่นั้น
มันพอแค่นั่งรถมาถึงกะบินบุรีเท่านั้น
ในตัวเหลือเงินสิบบาทจะไปยังไงต่อดี
อะตัดสินใจเดินแล้วกันเดินเท้าไปถึงบ้านแล้วกัน
เดินเดินไปจะไปที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา

ระหว่างทางทำยังไงดีหิวไปขอข้าวเปล่าคุกน้ำปลาชาวบ้านมา
ไปเจอร้านอาหารตามสั่งผมขอข้าวเปล่ากับน้ำปลาเนี่ยคลุกเอา
เดี๋ยวผมไปเก็บผักข้างทางมามากินเอา

สมมุติไปเจอข้างทางอะไรผักบุ้งตำลงตำลึงก็เก็บมามากินอะคุณ
นะฮะเพราะหนุ่มคนนี้เขาเห็นเขาบอกว่าโอ้โหผมทำยังไงดีอะ

ก็เลยไปจอดรถแล้วก็เข้าไปคุย

แล้วก็ให้เงินหนึ่งร้อยบาทตามภาพได้คำโวยพรกลับมามากมาย
สุดท้ายคือตอนแรกให้เงินหนึ่งร้อยแล้วจะแยกกัน
เขาสงสาร เอางี้เดี๋ยวผมขับรถไปส่งที่ที่สถานีขนส่งแล้วกัน อา โอ้
มากับผมตอนแรกลุงแกไม่ไปแกเกรงใจ
สุดท้ายนะคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะเขาก็บอกมากับผมดีกว่า
คุณพาณิชย์บอกว่ามาเดี๋ยวผมไปส่งแล้วกันที่บกสกบินบุรี
เดี๋ยวผมซื้อตัวให้เลยนะให้ลุงขึ้นรถกลับบ้านดีกว่า
มันจะได้สบายใจคือคนช่วยก็แบบคาใจอะ

สุดท้ายไปถึงบขศขึ้นรถจากกันด้วยดี
ก็เนี่ยเป็นภาพแบบอิ่มเอมใจมากเลย
นักข่าวเราไปเจอคุณกิ่งแก้วจ้อยวังอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าคือ ผู้ชายคนนี้เขาเดินมา
แล้วเขาก็มาขอมาขอข้าวกิน
ภาพไปไปฟังเสียงของพี่ท่านนี้หน่อย

นะฮะ จันทบุรีค่ะถามเขาแล้วเรียบร้อย
เขาไปทำงานสวนอยู่ที่จันทบุรี แล้วเขาเอ่อขึ้นรถมามาลงที่กะบินบุรี
แต่ไม่ไม่ทราบว่าตอนไหนจะตีอะไรก็ไม่ทราบค่ะเดินมามาถึงที่นี่ตอนเช้าพอดีค่ะ
เขาบอกว่าโบกรถก็ไม่มีใครรับ เพราะมันดึกอะ
คือพยายามจะโบกรถไปแล้วแต่ไม่มีคนรับ ก็เลยแบบเดินเท้าแล้วกัน ค่ะ
แล้วคุณลุงก็บอกว่าผมขอแค่นั้นเพราะเดี๋ยวผมไปเก็บผักข้างทางกิน
ก็เลยสงสารก็เลยตักข้าวเปล่าให้แล้วไม่เอาข้าวเปล่าอย่างเดียว
ให้กับข้าวไปด้วย นะฮะก่อนที่จะมีคุณพาณิชย์ซึ่งเป็น ค่ะ
กู้ภัยใจดีไปเจอหยิบยื่นมือไปช่วย
แล้วก็เอาตัวกลับมาส่งที่บขศเหมือนเดิม
ป่านี้น่าจะถึงบ้านที่โคราชเรียบร้อยนะครับ